แต่เรื่องต่อไปนี้มันสะเทือนสังคมเป็นอย่างมาก
เป็นเหตุการณ์เด็กต้องบอกว่าเป็นเยาวชนแล้วกัน

ใช้ไม้รุมตีชายสติไม่สมประกอบ
อายุสี่สิบหกปีถึงขั้นกับเสียชีวิต
เด็กนะฟังไม่ผิดนะอายุประมาณสิบเอ็ดขวบเอง

ไปรุมตีเขา จนเขา เขาเสียชีวิตเลยคุณผู้ชม ชาวบ้านก็บอกว่าเนี่ยมันควรจะแก้ไขกฎหมายหรือเปล่า ให้เด็กเขาหลาบจำไหมให้คนไม่เอาเป็นแบบอย่างดีไหมเพราะว่ากฎหมายกับเด็กพวกนี้มันค่อนข้างจะน้อยไปหน่อย นะฮะ อ่า อื้อ ฮือ ค่ะ คือมี กฎหมายคุ้มครองเด็กส่วนใหญ่ ก็ถ้าเกิดว่าเด็กทำผิดเนี่ยก็เข้าสถานพินิจ และหลังจากนั้นก็ดูแลเรื่องของพฤติกรรมกัน อาจจะไม่มีโทษเหมือน อ่า ครับ

คืบหน้าเรื่องนี้กันคุณผู้ชมก็คือหลังจากมีคนไปพบศพผู้ชายคนหนึ่ง

นอนเสียชีวิตอยู่ในสารากลางหมู่บ้าน

เมืองนครราชศรีมานี่ก็ไปพบศพแล้วก็มีทางด้านของกู้ภัยไปดำเนินการนะครับ
ก็ไปเจอวันกลางดึกของวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคม
วันเดียวกันตำรวจก็สอบถามชาวบ้านมันเกิดอะไรขึ้น
พอรู้ข่าวก็มีการสอบถามไปแล้วก็รู้ว่ามีเด็กชายสี่ห้าคน
คุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะเด็กชาย สี่ห้า คนอายุสัก สิบเอ็ด ขวบถึง สิบสี่ ขวบ
ใช้ไม้รุมตีคุณลุงท่านนี้ทำร้ายร่างกายตีเขาจนเขาเสียชีวิต
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ลงพื้นที่ไปที่สารกลางหมู่บ้านที่เกิดเหตุ
พบว่าสารากลางที่นี่ยังสร้างไม่เสร็จมีคราบเลือดหยดอยู่ตามพื้นต่าง
ตั้งแต่ด้านหน้าไปถึงด้านในที่ผู้ตายเขานอนอยู่นะครับ
นางพิมชนกจุมจอหอแล้วก็นางราวัลเพชรตะกัวอายุสี่สิบเก้าปี
คนนี้เขาเป็นญาติของผู้ตายเล่าบอกว่าผู้ตายเนี่ยประสบเหตุนี้
ตั้งแต่เมื่อยี่สิบปีก่อนแล้วล่ะเคยผ่าตัดสมองมานะฮะ
แต่ก็ไม่เคยไปทำร้ายหรือว่าไปสร้างความเดือดร้อนให้ใคร
คือหมายถึงว่าเขามีอาการทางประสาทตั้งแต่ ยี่สิบ ปีก่อนจากอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้น
แล้วก็พยายามจะให้ผู้ตายกลับไปอยู่ที่บ้าน
แต่ก็ไม่ยอมเพราะว่าช่วงตีหนึ่งตีสองก็ต้องออกไปรดน้ำต้นไม้นะฮะ
ไปล้างห้องน้ำวัดบ้างอะไรบ้างตามตามความคิดของแกแหละคือสติไม่ค่อยดีนะฮะ
แต่ก็จะกลับไปหาแม่ที่บ้านบ้างเป็นบางครั้งบางคราวแต่ก็ไม่คิดว่าจะมาเสียชีวิตด้วยเหตุการณ์แบบนี้
นางพิมชนกบอกว่าก่อนที่เด็กกลุ่มนี้จะไปก่อเหตุเนี่ย
ผู้ปกครองเองก็เคยล่ามโซ่ไว้ในบ้านด้วยนะไม่ให้ออกไปข้างนอกเพราะว่าเด็กกลุ่มนี้คุณผู้ชม
เขาชอบไปสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากไม่ใช่แค่เหตุการณ์นี้เหตุการณ์เดียว

ไปขโมยของกินเคยไปขโมยเสื้อผ้าคือทำมาหมดทุกอย่างแล้วล่ะ

ประมาณนั้นนะฮะไปฟังเสียงของญาติของผู้ตายกันหน่อยฮะ
กลุ่มนี้ค่ะมีอยู่หนึ่งในนั้นที่ว่า
แม่เคยถึงขนาดกับจับล่ามโซ่เอาไว้
พอรู้รู้ว่าลูกเป็นอย่างนี้ก็

แต่ทีนี้มันก็เสียงเข้าบ้านนะคะ
ก็มาก่อตะเวนก่อเหตุไปทั่ว ถ้าลองลองลองคนคนที่สติไม่ดีของคนใหญ่น่ะลองไปทำเด็กอ้าวคนเสียไอ้สติไม่ดีก็ ก็มีความผิด
แล้วถ้าเกิดเด็กทำผิดว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรที่จะคุ้มครองคนตาย
คนตายได้อะไรตายฟรี

คนที่สองกูก็ฆ่าได้สิเพราะกูไม่ผิด
ไอ้กฎหมายที่บอกคุ้มครองเด็กเนี่ยฉบับนี้มันมันเป็น
คือเด็กสมัยแต่ก่อนมันใช้ไม่ได้กับเด็กสมัยนี้
ซึ่งมันเป็นยุคเทคโนโลยี
เด็กมันมีความคิดที่ว่าเกินผู้ใหญ่
เอากฎหมายตัวนี้มาใช้กับเด็กในยุคนี้ไม่ได้

คนเล่าก็นะพฤติกรรมเด็กนี่ก็ไม่ใช่ย่อยนะ
ขณะที่ชาวบ้านที่อยู่ตรงข้ามกับสาราจุดเกิดเหตุ

ก่อนที่นายประเสริฐจะเสียชีวิตได้ยินนะคุณผู้ชม
ได้ยินเสียงคล้ายคนไปรุมตีรุมทำร้าย
แล้วก็ได้ยินเสียงของผู้ตายร้องขอชีวิต
แต่ว่าด้วยความที่มันมืดเขาก็ไม่กล้าออกไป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

เสียงก็ปัวปัวแต่มามองไม่เห็นสงสัย
มันจะแอบอยู่นั่นแหละ เสียงเสียงดังโป๊ะนี่คือ เสียงตี

นอนรับเลยยินเลยลุกขึ้นมาดูต่าง

ยายมาถามว่าเป็นอะไร
เด็กน้อยมาตีผมว่างี้

อ๋อแปลว่าที่ผ่านมาคุณยายก็ได้ยินเสียงคุณลุงเนี่ยร้องบ่อย จ้ะ

ไม่ใช่ว่าจะลงทุกวันหรอกนาน

บางทีก็ไปเอาน้ำอะไรมาลดที่นอน
เนี่ยแสดงว่าไม่ได้ทำครั้งแรกนะ

เคยเอาน้ำไปลาดก็มาก็ทำสารพัดทีเดียวนะฮะ

ทีนี้จากนั้นผู้สื่อข่าวเองก็เดินทางไปตลาดจอหอ
ซึ่งอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุไปสอบถามพฤติกรรมของเด็กกับพ่อค้าแม่ค้ากันหน่อย
แม่ค้าเขาพูดโอ้โหพูดเหมือนกันหมดเลย
บอกว่าเด็ก๓ในสี่คนเคยไปก่อเหตุตีนายประเสริฐ
แล้วก็ไปขโมยเสื้อผ้าในร้านของเขาแล้วก็เนี่ยมีภาพวงจรปิด
เขาจะรวมตัวกันไปก่อเหตุช่วงกลางคืน
พ่อค้าแม่ค้าก็เดือดร้อนมากนะฮะ
เอาไปฟังเสียงแม่ค้าอีกหนึ่งคนครับ
จ้ะ แล้วครั้งที่จับได้นี่ครั้งครั้ง ก็พี่เอาผ้าตัวที่ตัวที่เขาเอาไปอะเทินไว้ข้างบน แล้วพี่รู้ว่า มันเหลืออยู่สองมันเหลืออยู่สองตัวไงพี่ก็เลยรู้ไงว่าของมันหายเลยให้เขาดูกล้องให้ก็มามาก่อกวน บ้างเสียงดังส่งเสียงดังก่อกวนบ้างนะคะ

รถที่เขามารับของช่วงข้างหลัง
เขาก็เขาก็ไปขโมยของกินอะไรอย่างนี้
ก็บอกกับทีมข่าวของเราบอกว่าเด็กที่ก่อเหตุเนี่ยสามในสี่คนเป็นพี่น้องแม่เดียวกันนะครับ
แต่ว่าซึ่งอยู่คนละหมู่บ้านกับผู้ตาย
ตอนนี้เกรงว่าหากเด็กกลุ่มนี้กลับมาในหมู่บ้านอีก
จะสร้างความเด็บร้อนให้กับชาวบ้านอีก
รวมไปถึงสร้างพฤติกรรมไม่ดีให้กับเด็กในหมู่บ้านเขาเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ

รดน้ำต้นไม้แล้วก็ล้างห้องน้ำให้ทุกวัน

บอกว่าก่อนจะเสียชีวิต
เห็นนายประเสริฐมีอาการผิดสังเกตเหมือนกัน
คือลักษณะเหมือนคนไม่มีแรง
เดินช้ากว่าปกติครับ เห็นแกก่อนเสียวันหนึ่งคือมากินข้าวก็วัดเป็นปกติทุกวัน วันนั้นแกบอกเดินผ่านกันแกก็สวัสดีตอนบ่ายครับ

แต่แกสังเกตดูมันแกเหมือนแกเหนื่อย
ความรู้สึกนะเหมือนเหมือนว่ากลัวแกจะจะรับ
ตอนที่เห็นวันแรกน่ะคือความเข้าใจ
ว่ากลัวจะหลับเหมือนช็อกไปอย่างนี้นะ
เพราะวันนั้นแกเดินช้ากว่าทุกวัน
เป็นคนจิตใจดีมากคนหนึ่ง
แต่แกเคยเล่าให้ฉันฟังอันนี้คือคุยคุยกัน
ส่วนตัวก็ยมนบตอนที่นั่งคุยกัน
แกบอกว่าผมเกิดเกิดอุบัติเหตุ

โยมนบถ้าผมทำไม่ถูกตรงไหน

โยมนบนี่จีมากวาดวัดช่วย กวาดวัดช่วย

ชอบรดน้ำต้นไม้ ชอบช่วยเหลือดี
ทางงานวัดเท่าที่อาตมาสัมผัสชีวิตแก
ชอบมานอนอาศัยที่วัด

ไม่มีพิษไม่มีภัยกับใคร

ในรูปแบบของแก อืมเนี่ย

ไม่น่าจะมีภัยกับใคร

ทางด้านของตำรวจนะฮะพันธุ์ตำรวจเอกกิติแสงสิริวุฒิผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรจอหอบอกว่า
ก็นำตัวเยาวชนที่ชาวบ้านอ้างถึงไปสอบถามไปคุยทั้งหมดแล้วยอมรับว่าร่วมกันทำร้ายผู้ตายจริง

คือใช้กิ่งไม้เป็นกิ่งของต้นมะขามตีนะคุณผู้ชม

แล้วก็ที่ตัวสามสี่ครั้ง
เพราะโกรธเขาบอกว่าผู้ตายเนี่ยตะโกนด่าเขา
แต่ว่าเขาเนี่ยแค่ตีแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าให้ตายนะฮะ

อีกทีว่าเด็กอายุสิบเอ็ดถึงสิบสี่ ปีเท่านั้นเอง

เพราะว่าต้องรอขั้นตอนของสหวิชาชีพไปร่วมพูดคุยสอบปากคำ

แล้วก็รอผลการชนสูตรจากแพทย์อย่างเป็นทางการว่า
คุณประเสริฐเสียชีวิตจากการถูกเด็กเอาไม้ตี

ผู้ตายมีอาการเลือดคั่งในสมอง

อาจจะเกิดจากการล้มหรือกระแทก

ก่อนที่จะตรวจสอบแล้วก็สรุปผล

ไม่น่าจะเป็นสาเหตุทำให้เสียชีวิต

กับเรื่องของเอาผิดกับเด็กที่มีพฤติกรรมลักษณะแบบนี้

กฎหมายเรื่องของเด็กและเยาวชนเนี่ยนะคะ

มีเรื่องของจิตสำนึกในการรู้สึกผิดชอบชั่วดีเนี่ย

คือไม่ให้เด็กได้รับโทษทางอาญา

แล้วก็ปล่อยออกมาให้เป็นอนาคตที่ดีของชาติ

เพราะว่าสามคนที่เป็นญาติกันนะเป็นพี่น้องกันเลยแหละ

ทีนี้เรื่องเล่าเกี่ยวกับสถานพินิษฐ์ต่างเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าสถานพินิษฐ์สรุปแล้วตอนนี้สภาพก็ไม่ต่างจากคุก
เพราะว่าเด็กที่เข้าไปอยู่แต่ละคนเนี่ย
ก็ประวัติสุดยอดกัน โอ้โชคโชนเหมือนกัน ขออนุญาตถ้าเกิดว่าพูดภาษาชาวบ้านเนี่ยคือเหลือ
แต่เอาล่ะเราก็หวังลึกว่าเข้าไปแล้วน่าจะดีแล้วนะออกมาแล้วนะ
คือคนที่เขาดีเขาก็มีเยอะในหมายถึงว่าเข้าไปแล้วก็กลายเป็นคนดีออกมาเป็นคนดีของสังคมก็มีเยอะแยะมากมาย
แต่อย่างที่คุณปุ้ยบอกไปว่าสุดท้ายเนี่ยพ่อแม่สำคัญมากในการเริ่มต้นของสถาบันครอบครัว